เรามาดูความคืบหน้าคดีนี้กัน

ขออภัยค่ะเสียงดังโวยวายเลย
ส่วนที่โรงเรียนมีการสอบแกดแพทย์อยู่เด็กมหกสอบกันเยอะแยะ
ทางโรงเรียนทางเจ้าอาวาสไปขอความร่วมมือกับเจ้าภาพงานบวชบอกว่า
ลดใช้เสียงลงหน่อยได้ไหมเด็กสอบอยู่
ก็ไม่รู้คุยกันอีท่าไหนสื่อสารกันยังไงล่ะ
กลายเป็นว่ากลุ่มแก๊งงานบวชเนี่ยค่ะไม่พอใจ
เดินมาที่โรงเรียนเลยแล้วก็นี่เลยเนี่ย
กรวนเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เนี่ยค่ะทำร้ายรอปภยามจะเข้ามาห้ามไง
ผู้หญิงก็มานะจ๊ะไม่ได้มีแต่ผู้ชาย มาหมดเลย มาหมด แล้วเป็นชุดที่ใส่ที่เป็นงานบวชเป็นลำหน้าหน้ากันนี่แหละ
ถูกต้องเนี่ยห้ามรถเข้าด้วยชี้หน้าด่าทุกคนทำร้ายยามเนี่ยเริ่มตะลุมบอลกันละ
เขาบอกมากันน่าจะมีสามสิบสี่สิบคนด้วยซ้ำอืมเนี่ยดูสิคะหลังจากนั้นค่ะ
พอบุกเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เข้าไปในห้องเรียนในตึกเรียนทำลายข้าวของ
ลวนลามนักเรียนทำอนาจารย์นักเรียนเนี่ยนี่คือจังหวะที่นักเรียนทุกคนก็ต้องหนีตายออกมา
เพราะว่าครูคุมสอบวิ่งเข้ามาในห้องแล้วบอกว่าให้ทุกคนหยุดสอบแล้วหนีเอาชีวิตรอด
เด็กทุกคนก็พยายามหนีออกมามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งโดนหอมแก้ม
โดนจับหน้าอกและโดนขอไปเป็นเมียด้วย
แล้วก็มีอีกหลายคนนะใครเดินผ่านตบหัวเขากระทืบเขาทำร้ายร่างกาย
นักเรียนเจ็บกันเป็นสิบคนครูบางคนสลบเหมือดอยู่กับพื้นก็มี
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงครูผู้คุมสอบสองคนหน่อยค่ะว่าเหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
เหมือนคนทะเลาะกันนะคะก็เลยเหมือนกับว่าตอนแรกยังไม่คิดอะไรก็คือก็เอ๊ะหรือว่ามีคนทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ที่คุมสอบด้วยกันเขาก็เลยแบบเดินออกไปดูหน้าห้อง ก็เห็นแบบกลุ่มคนอย่างเงี้ยค่ะเดินกำลังจะเดินมาที่อาคารนี่แหละค่ะแต่ว่าหนูอะยังอยู่ในห้องอยู่ก็เลยยังไม่ไม่ไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้น พอจะเดินเอ่อพี่พี่

เคาะประตูหลัง ซึ่งประตูหลังมันเปิดไม่ได้ เสร็จเขาก็วิ่งไปประตูหน้าแล้วเปิดกระชากประตูออกไปเลย แล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายเราเลย หลังจากนั้นผมก็ออกไปต้อนไล่เด็กครับ ลงมาจากอาคาร แล้วก็โดนครับ โดนโดนที่ใบหน้าครับ โดนต่อย ใช่ครับ จำไม่ได้ครับเพราะว่ามันชุลมุนมากครับ แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ เนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีภาพว่าวันต่อมา
แก๊งวัยรุ่นที่เข้ามาทำร้ายโรงเรียนเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจแต่ว่าไปแค่สิบกว่าคน ยิ้มแย้มเล่นมือถือคนก็ยิ่งด่าใช้คำนี้เลย แล้วหน้าตาคือไม่สลดนะ
ทีนี้พลตำรวจโทษสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้
ตามจับมาได้ในยี่สิบสี่คนแล้วเป็นเยาวชนสี่คนยังไม่ถึงสิบแปดเลยนะคะ
มีการสอบปากคำผู้เสียหายรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับเพิ่มอีกประมาณ ห้าถึงหก คน
เบื้องต้นผู้ต้องหาทุกคนให้การเป็นประโยชน์ค่ะแล้วมีกระแสข่าวมาไงว่าเขาจะได้ประกันตัวกัน
ตำรวจบอกเลยนะคะว่าไม่จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนแน่นอน
เพราะเกรงว่าจะไปข่มขู่พยานแล้วก็ทำลายหลักฐาน
ที่สำคัญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยว่า
คนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมเป็นภัยสังคมค่ะยิ่งไปกว่านั้นนี่คืออาจารย์ที่สลบเหมือดอะ
แขนหักสามท่อนแขนหักสามท่อนคือออกมาช่วยนักเรียนแล้วก็เนี่ยโดนสลบคาพื้นเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลย
บอกเลยนะคะว่าแจ้งข้อหาเพิ่มเดี๋ยวนี้ เอาข้อหาซ่องโจร และความผิดฐานคุกคามเสรีภาพสิทธิ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าหารือกันอยู่ว่าจะแจ้งได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวเชื่อว่าแจ้งได้แน่
และถ้าโดนสองข้อหานี้ไปหนักนะคะเบื้องต้นตอนนี้โดนไปแล้วสี่ข้อหาก็คือ
ร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการโดยใช้กำลังประทุษร้าย ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจเขาจะมีการแยกสอบแต่ละคนรายตัวเลยนะคะว่าใครมีพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรอะไรบ้าง
เพราะทุกคนจะต้องได้รับในแต่ละคดีแต่ละกระทงของตัวเองไป
ถูกต้องนะฮะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจนำผู้ต้องหาทั้ง ยี่สิบสี่ คนไปสอบปากคำ
แล้วก็เตรียมที่จะฝากขังในเช้าวันนี้คำถามที่สังคมถาม
เพราะว่าพวกเขาทำงานให้กับคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอกขาว
เอกขาวเอกขาวเนี่ยเป็นคนกว้างขวางในย่านบางขุนเทียน
และที่สำคัญกำลังเป็นหัวคะแนนให้กับผู้สมัครสอสอคนหนึ่ง
เอาแล้วก็เลยเหมือนกับว่ามีอิทธิพล
ไม่มีใครกล้าที่จะไปอะไรกับคนกลุ่มนี้แน่นอน
แบ็คใหญ่ว่าอย่างนั้นนะฮะเมื่อคืนเนี่ยภาพที่เห็นคือสามทุ่ม
ตำรวจโรงพักบางขุนเทียนนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นอันตภัณฑ์งานบวชทั้ง ยี่สิบสี่ คนไปสอบประคำเพิ่มเติม
รวมทั้งให้เซ็นชื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลตามคลิปในภาพวงจรปิดจริง
เข้าไปก่อเหตุในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์จริง
เพื่อนำไปประกอบสำนวนเพื่อส่งส่งฟ้องนะแล้วก็ฝากขังนะในวันนี้นะครับ
นอกจากนี้เนี่ยตำรวจโรงพักบางขุนเทียนก็เตรียมจับกลุ่มผู้ต้องหาแก๊งนี้เพิ่มอีกหกคน
ที่เข้าไปในโรงเรียนด้วยตามภาพของวงจรปิดรวมไปถึงตามหาตัววัยรุ่นที่พกปืนไปด้วยนะ
มีคนพกปืนเข้าไปด้วยตามคำให้การของนักเรียนที่โดนทำร้ายว่ามีหนึ่งคนในแก๊งเนี่ยเปิดกระเป๋าให้ดูว่ามีปืนนะ
ใช่เพราะมีคนพูดขู่ไงว่าเดี๋ยวจะยิงทิ้งให้หมด คมขู่แล้วให้ดูปืน
ขณะที่ไปทำร้ายนักเรียนชายคนหนึ่งเนี่ยเลือดออกเต็มหน้าเลย
แล้วก็ทำอนาจารย์ผู้เด็กนักเรียนหญิงในโรงเรียนด้วยนะครับ
นายวัลลบนุชแฝงนะฮะก็คือเอกขาวนะ
ที่เดินนำแก๊งเข้าไปนี่แหละนี่คนนี้

เดินนำหน้าแก๊งทั้งหมดเข้าไปในโรงเรียน
แล้วขึ้นไปทำร้ายผอในห้องพักชั้น๒
แล้วก็มีภาพหน้าห้องผอบันทึกภาพได้ด้วย

ตำรวจกำลังเตรียมดำเนินคดีเพิ่มเติมกับนายวัลลบคนนี้หรือว่าเอกขาวอีกหลายข้อหาด้วยกัน
สำหรับประวัติของเอกขาวเนี่ยนะเป็นผู้กว้างขวางย่านบางขุนเทียน
โดยเฉพาะในซอยกำนันแม้นสิบสองและซอยสิบสาม
เนื่องจากว่าเป็นผู้ก่อตั้งคณะกรองยาวสิทธิ์หลวงพ่อขาวทีมงานลูกพ่อเปี๊ยก
มีสมาชิกเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ชุมชนกำนันแม้นและกลุ่มเยาวชนวัดสิงห์ห้าสิบคน
แล้วก็เป็นสถานที่ฝึกซ้อมก็คือลานข้างวัดสิงห์นี่เอง
ส่วนบ้านพักของเอกขาวนั้นอยู่ในซอยกำนันแม้สิบสามแยกสิบสอง
เหตุผลที่เอกขาวเป็นขาใหญ่เพราะรู้จักสนิทสนมกับข้าราชการและนักการเมืองท้องถิ่นเป็นอย่างดี
ถ้ามีการจัดงานเอกขาวจะนำวงกรองยาวคณะกระตั้วกรองยาวไปแสดง
แล้วก็ยังเคยได้รับรางวัลระดับประเทศมาก่อนนะฮะ
แล้วเอกขาวเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของเครื่องเสียงไปเปิดในงานบวชงานนี้ด้วยครับ
คือเขาเป็นคนที่ได้เงินไปเอาง่ายคือจ้างไปนะครับนะฮะแล้วก็ไปร่วมวงร่วมงานกับเขาด้วยนะครับ
ตำรวจยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอกขาวนั้นมีพฤติกรรมไม่เกรงกลัวกฎหมาย
เพราะกำลังเป็นหัวคะแนนให้กับผู้สมัครสอสอคนหนึ่งในพื้นที่บางขุนเทียน
จึงคิดว่าบารมีของลูกพี่น่าจะเคลียร์ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้นะครับ
คำถามคือสอสอคนนั้นคือใครนี่ครับ
คนนั้นก็คือนายณัฐพลคงศิลาผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตบางคอแหลมของพรรคภูมิใจไทย
ออกมาพูดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวเขาเดินทางไปร่วมงานบวชที่วัดสิงห์ด้วยจริง

เนื่องจากแม่ของนาคอยู่ในพื้นที่เลือกตั้งเขตบางคอแหลมที่เขาลงสมัคร
แล้วแม่ไปบอกบุญเขาให้ไปร่วมงาน
เขาก็ไปก็เห็นว่าเอาในพื้นที่มันจะได้ผลพวงเรื่องของการเมืองตามมา

ก็ไปด้วยนะครับก็เดินทางไปร่วมงานแล้วเห็นว่าวัดสิงห์เนี่ยอยู่ในเขตจอมทอง
ซึ่งเป็นคนละพื้นที่กันกับที่เขาต้องลงเลือกตั้งนะฮะ
และสุดท้ายรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อีกทั้งเมื่อหน้าเข้าบทแล้วเดินทางกลับเลยนะครับ
เนื่องจากว่าต้องมีหาเสียงต่อเนี่ยก็คือลดไปเลยนะครับ
พอทราบข่าวว่ามีการพาดพิงถึงนักการเมือง
ตามที่เอกข่าวได้พูดไปในโซเชียลต่าง
ก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับพฤติกรรมของแก๊งนี้นะครับ

ลองไปติดตามดูกันได้ที่เรายังไม่นำเสนอตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวขอรอดูยืนยันความชัดเจนก่อน
อีกฝากฝั่งหนึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองเขาก็ออกมาแบบเต็มที่เหมือนกัน
สนุนว่ามันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันควรจะต้องโดนลงโทษให้หนักอะไรก็แล้วแต่
คนกลุ่มนี้อ้างบอกว่าที่เขาทำเขาทำเพื่อนาคทำเพื่อพระรุ่นพี่อยากจะให้ได้บวช
ทำไมต้องห้ามไม่ให้รุ่นพี่เขาบวชแล้วรู้ไหมคะว่าตอนนี้พระใหม่สภาพเป็นยังไง
เครียดมากนะคุณผู้ชมคือพระผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิงห์บอกเลยค่ะ
พระบวชใหม่ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ

คืนแรกไม่นอนเลยนอนไม่ได้เลยและไม่ฉันอาหารตามเวลาของสงฆ์เลย
พระบอกว่าเสียใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้
เสียใจมากที่ครอบครัวต้องมาโดนสังคมประนาม
ทั้งที่ครอบครัวแล้วพระเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าอยู่ในโบสถ์เป็นจังหวะส่งหน้าเข้าโบสถ์ไปแล้ว
และพระบอกเลยว่าไม่อยากบวชแล้วอะ
คือตั้งใจบวชเข้ามาเนี่ยเพราะอยากจะเข้ามาศึกษาพระธรรม

อยากบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่สิบห้าวัน

แล้วก็อยากจะขอโทษกับสังคมด้วย
เสียใจนะเรื่องนี้เกิดมามันเป็นเรื่องที่โดยงานเขาเป็นอยู่ในงานเขา
ของเขาเอง ก็คือเพื่อนๆเองทำไม่ดี
ทำให้เขาต้องเสียหาย ร้องไห้เมื่อวานด้วยวันนี้ วันนี้ด้วย
เห็นว่าฉันไม่ได้นอนไม่หลับ ก็คงจะเป็นเช่นนั้น

สิบห้าวัน คือพระท่านก็เสียใจอะนะนะฮะ

เพราะว่าหลังจากนั้นมันมีแฟนของของพระที่

ก็งานบวชอะจะให้เดินเงียบได้ยังไงไม่ใช่งานศพนะเนี่ยฮะ
มันเลยกลายเป็นกระแสที่ คำพูดอะมันเรื่องเรื่องคือเข้าใจแหละว่าก็มีอารมณ์เหมือนกัน
เพราะว่าคนไปโจมตีฝั่งพระกับฝั่งครอบครัวด้วย
ไปยุให้แบบว่าคนมาทำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้
คือทางเขาเองก็รู้สึกกดดันเหมือนกันเพราะว่าเหมือนถูกประนามโดยไม่รู้เรื่อง
แต่พอให้สัมภาษณ์ไปมันก็เนี่ยกระแสมันก็เลยแบบหนักขึ้นหนักขึ้นไปอีก
มันก็เลยตีกันกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เขาบอกเลยว่าพระลูกวัดทุกคนเลย
ต้องช่วยกันสอดส่องและเยียวยาสภาพจิตใจพระใหม่ค่ะ อืม
คืออาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนเวรยามในการอยู่เป็นเพื่อนเลยนะ
ป้องกันไม่ให้พระใหม่เครียดมากไปกว่านี้
ทีนี้ส่วนเรื่องของการแจ้งขอความร่วมมือจากโรงเรียนเนี่ยนะ
พระมหาสมบูรณ์เล่าให้ฟังเลยนะคะว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไม่มีหนังสือจากทางโรงเรียนแจ้งมาเรื่องการใช้เสียงค่ะ

เพราะถ้ารู้ก็คงจะบอกเจ้าภาพที่จัดพิธีบวชให้งดใช้เสียงแล้ว
เพราะปกติพิธีอุปสมบทหรือว่างานบวชอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะจัดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วเพราะว่าก็ตั้งใจจัดเลี่ยง
ให้มีนักเรียนเรียนหนังสือหรือว่าไปรบกวนการเรียนหนังสืออยู่แล้ว
ครั้งนี้โรงเรียนไม่ได้แจ้งมามันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ถึงอย่างไรก็ตามวัดเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และต่อไปถ้ามีการประสานขอความร่วมมือเรื่องการงดใช้เสียงเนี่ย
ก็จะได้หาวิธีปฏิบัติหรือออกคำสั่งให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกในอนาคต

ใช่คือเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่างานบวชเนี่ยมีสองงานเช้ากับบ่าย ให้วัดอยู่กับโรงเรียนได้ใช่ไหม
รอบเช้าก็เสียงดังเหมือนกันโรงเรียนเนี่ยครูก็ไปขอความร่วมมือ
ซึ่งเจ้าอาวาสเองก็ไปบอกกับเจ้าภาพงานเช้าเขาก็ลดเสียงให้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเรียบร้อยไม่มีปัญหา
แต่งานบ่ายพอเจ้าอาวาสลงไปคุยกับญาติโยมเจ้าอาวาสบอกว่าญาติโยมไม่ฟัง อืม
บอกว่าขอให้ช่วยแบบขอความร่วมมือลดใช้เสียงลงหน่อยนะอะไรอย่างนี้ญาติโยมไม่ฟัง

เปรี้ยวเลยแก๊งคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ไง
คือเจ้าอาวาสเองก็พูดด้วยว่าถ้าไม่ฟังอะเดี๋ยวไม่ต้องบวชกันเลยนะ

หลังจากนี้ก็จะมีการไปคุยกันระหว่างวัดกับโรงเรียนว่าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร
ถ้าเกิดว่าโรงเรียนมีการสอบแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาใน เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะคะว่า

ถ้าไม่มีดนตรีเล่นเนี่ยเขาจะบวชกันไม่ได้เลยหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นวิถีปฏิบัติ

ตามรูปแบบในการในการบวชนาค

แต่ว่าก็อะไรก็แล้วแต่
อยากให้เราหาทางออกร่วมกันให้ได้

ถือหมอนถือเครื่องบวชแค่นั้น
ก็พอแล้วสามารถที่จะเข้าวัดไปบวชได้

เรื่องของธรรมเนียมที่มีก็ได้หรือไม่มี

ทีนี้คำถามคือแล้วน้องที่สอบวันนั้นจะได้สอบอีกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิงงไปหมดเลยข้อสอบก็เห็นแล้วด้วย

ก็จะเอาผิดกับวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วย
ถือว่าทำให้การสอบนั้นต้องล่มไป

ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริดาบุรชาติ
เป็นภูมิในการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ

จากเหตุการณ์ที่มีแก๊งเนี่ยนะ
จากงานบวชเนี่ยบุกเข้าไปสนามสอบของโรงเรียน

ก็สร้างผลกระทบให้กับนักเรียนจำนวนมาก

สำคัญของเด็กมหกในการเรียนต่อมหาวิทยาลัย
ถูกต้องนะเบื้องต้นก็มีการประชุมแก้ปัญหากันอย่างเร่งด่วน
มีมติตรงกันเรื่องของการเยียวยานักเรียน
ที่มีผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยจะให้นักเรียนที่มีผลกระทบทั้งสองร้อยสี่สิบแปดคน
ลงทะเบียนแจ้งความจำนงว่าต้องการจะสอบใหม่หรือไม่
หากต้องการสอบใหม่ก็ให้แจ้งความจำนงเพื่อขอสอบใหม่
ระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ส่วนนักเรียนที่ไม่ต้องการจะสอบใหม่ก็ยึดคะแนนการสอบครั้งที่ผ่านมาไปเลย
ขณะที่การจัดสอบครั้งพิเศษครั้งใหม่นั้นจะมีขึ้น ห้า มีนาคมนี้นะครับ
และยังคงใช้สนามสอบที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เหมือนเดิม
แต่ว่าทางโรงเรียนจะมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น

เพราะว่าไม่รู้ว่าแก๊งนั้นจะให้ใครกลับมาหรือเปล่านะครับ
ส่วนข้อสอบจะเป็นข้อสอบใหม่ทั้งหมด
ซึ่งยืนยันว่าการสอบครั้งนี้จะยุติธรรมกับนักเรียนทุกคนอย่างแน่นอน

เราจะเยียวยา มีการจัดสอบ เหตุสุดวิสัยนะคะ
รอบพิเศษก็คือในวันที่ ห้า มีนาคมนะคะให้กับเด็กจำนวน สองร้อยสี่สิบแปด คน
นะคะ ตัวที่สองก็คือเราจะให้เด็กยืนยันนะคะการเข้าสอบ
ซึ่งในการยืนยันนี้เราจะให้เด็กเลือกนะคะว่า
ในการเข้าสอบครั้งนี้เด็กจะสอบใหม่
แต่ถ้าเด็กเลือกที่จะสอบใหม่เขาก็ต้องใช้คะแนนตัวใหม่นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลนะคะ
ในส่วนนี้สทศก็ จะดูแลนะคะ
ดูแลแต่ภายใต้ ระเบียบข้อบังคับที่สสสกำหนด

คือเหตุผลที่ต้องให้เด็กเลือกเพราะว่าบางคนสอบเสร็จไปแล้ว
แต่บางคนก็ยังสอบไม่เสร็จคือคนที่ทำเสร็จแล้ว
ก็ไม่อยากจะนั่งสอบใหม่แล้วอะเออก็ให้มันผ่านไปนะครับ
ทีนี้ทางสรสอก็เตรียมจะฟ้องแพ่งต่อกลุ่ม

และขณะนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างให้ฝ่ายกฎหมาย

ทั้งการเตรียมข้อสอบใหม่การจัดทำข้อสอบใหม่

ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ระหว่างการหามรือ
ขณะที่ทางสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย
ก็แถลงการประนามการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงศ์
โดยสมาคมเห็นว่าพฤติการของกลุ่มบุคคลดังกล่าว
เป็นการกระทำที่อุกอาจเป็นภัยต่อสังคม
เกรงกลัวกฎหมายที่ไม่อาจให้อภัยได้
จึงขอประนามการกระทำของกลุ่มบุคคลดังกล่าว
และขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้อย่างเฉียบขาด
และให้ได้รับโทษสูงที่สุดด้วยนะครับ
คุณผู้ชมหลายคนส่งมานะคะว่า

หรือต้องรอให้มีคนเนี่ยเอาอาวุธสงครามเอาปืนเข้าไปในโรงเรียนแล้ว